เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวอยากจะแนะนำบอกกันหน่อยในฐานะที่
ดิฉันเป็นคุณแม่มีลูกที่อยู่ในวัยกำลังอยากจะเรียนอยากจะรู้นะคะ
กำลังซนนั่นแหละพูดง่ายๆเราย้ำกันเสมอว่าดูแลลูกอย่าคลาดสายตา
แต่กรณีนี้สิคะคุณแม่คุณพ่อดูลูกอยู่ในสายหูสายตาแท้แต่ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับลูกขึ้นค่ะ

คือจังหวะมาไวมากคุณดูหัวตึ้งนะจังหวะนะ
มองคุณพ่อ เอ้าหนูเก่งไหมแม่โอ้ลูกพ่อหนูเก่งไหมแม่ ลองเดานะคุณ

นอนขำ โอ้ยยังไงคะ
ยังไงคะเออน้องก็สนุกสนานตามภาษานะคะก็เล่นอย่างซุกซนอะ
ไปไถเจอกับผนังอะสิคุณ
เจอเข้าไปเต็มคุณแม่ก็ถ่ายคลิปไว้ไงแต่สิ่งที่เห็นเนี่ยนะที่มันแย่งซีนลูกก็คือพ่อ

เออนะอย่างนี้แล้วกัน ให้ดูไว้ว่าแม้ว่าเราจะดูลูกอยู่ในสายตาตลอด
แต่บางทีเนี่ยเขาเล่นเพลินเราเองก็ดูเขาเพลินไม่ทันจะดู
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้จริงนะคุณผู้ชมดิฉันก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
นั่งมองเขาอยู่ดีเอ้า ตกเก้าอี้ไปแบบนั้นอะ

จริงมันเกิดขึ้นแบบเสี้ยววิจริงคุณผู้ชมอันนี้คือต้องใส่ใจต้องดูแลให้ดีนะคะแล้วก็
พออุ้มเขามาได้ก็เรียกขวัญให้เขานิดนึงตามภาษาเด็กนะคะ